แต่ถามว่าสิ้นคิดแล้วยังกินไหมก็กิน
เพราะมันทานได้ง่ายแล้วมันก็อร่อยด้วย

ร้านนี้เขามีโซโลแกนแล้วเขาเขียนป้ายว่า
ขอบพระคุณทุกท่านที่เสี่ยงมากิน
แล้วทำไมถึงต้องใช้คำว่าเสี่ยงขนาดนี้ล่ะคะ
ก็ผัดใหม่ๆจ้ะพี่จ๋า

เจ้าของร้านกะเพรายี่เดียวนะครับ

หลายอย่างครับแล้วก็มาขายหอยคก
หอยโค้งเราไปเจอพี่คนหนึ่งพี่แหลม
กะเพรา ยี่สิบ นะครับ อยู่รังสิตที่ผมไปเจอผม
ว่าเก็บมาคิดก็ยังไม่เริ่มทำหรอก
สิ่งที่เราทำกินเองคนอื่นเขาจะชอบเหรอ?

แฟนเขาบอกว่าอย่าไปกลัวเราต้องทำ

ก็คือถ้าใครจะเพิ่มข้าวเนี่ยผมไม่ได้คิดพิเศษ
ถ้าพิเศษคือผมจะเพิ่มเป็นตัวเนื้อหมูหรือเนื้อไก่

คืออย่างแรกเนี่ยคลิปเมื่อก่อนเลยคำแรกก็คือเลิกกันแล้วนะจ๊ะ
แล้วนะจะยี่เดียวจะยี่เดียวลอยลอยลอยลอยลอยลอยลอยลอยเลยก็คือคำนี้ครับ แล้วพอมาอยู่ที่นี่ครับมาอยู่ตลาดนัดเฮียเล็กครับ
ก็จะมีเพื่อนมาแซวบ้างเฮียเล็กแซวบ้างอะไรบ้าง
จะเอาบางคำมาเออมาเป็นคำพูดมาทำป้ายใส่ป้ายอะไรอย่างนี้ครับ

ไม่อร่อยให้บอกต่อถ้าอร่อยบอกใครนะครับ

ถึงหมูจะเก่าแต่เราก็ผัดใหม่ๆอะไรประมาณนี้ครับ
ทุกวันนี้ลูกค้าประจำก็ยังตกใจครับ
อาจจะรำคาญกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้องมีนะครับหลายที่ลูกค้าที่มาจากบางประกง
ลูกค้าปากน้ำลูกค้าบางพีลูกค้าไกลเข้ามาครับ
แต่เขามาซ้ำก็เออผมก็ รู้สึกดีอะครับ
หรือผมไปขายที่อื่นอย่างนี้

ก็ไปหลายที่ก็ยังมีคนจำได้บ้างครับ

มากสุดนะครับมากสุดเป็นงานวัดนะครับ

ก็ประมาณพันห่อครับ
มันต้องได้จำนวนครับผมพูดจริงต้องได้จำนวนครับ

เหมือนร้านค้าส่งนะครับ อารมณ์ประมาณนั้น

กะเพราหมูสับรสชาติเขาแบบว่าไงกลมกล่อม
พ่อค้าเป็นกันเองก็ตลกดี

ก็คือมันถูกแล้วมันก็อร่อยด้วยนะ
ตอนนี้นะครับผมมีอยู่สามตลาดนะครับ

แล้วก็อังคารศุกร์ครับตลาดนัดเฮียเล็ก

อย่าท้อและอย่าถอยครับผมต้องสู้ครับ
ขอบคุณครับ
เอาจริงนะคะมันเป็นเพียงแค่ลีลาการขาย
ไอ้หมูก็เก่ากะเพราก็เขียวเนี่ย

แต่ว่าใครมีโอกาสก็ลองไปชิมกันดูได้
อร่อยแล้วราคาถูกด้วยจ้า